เพราะว่ามีสายแดนเข้ามาโยก

เราไปโยกด้วยกันในตลอดข่าวขำ

วันนี้จะพาไปหาสายแดนส์ที่รักการโยก
ขยับสะบัดสดิ้งเป็นชีวิตจิตใจ
ไม่แคร์อะไรทั้งสิ้นแต่จะไม่แคร์อะไรบ้างนั้น
ไปส่องดูพร้อมกันเลยครับ
เริ่มกันที่น้องเล็กพริกขี้หนูคนนี้
ที่ดูยังไงยังไงก็ขี้อายแม่
จะบังคับเต้นกันแบบนี้ไม่ได้นะครับ
แต่พอดนตรีมาเท่านั้นแหละ

ภาพก็เป็นแบบที่เห็นนี่แหละครับ

เต้นพริ้วไม่แคร์ใครขนาดนี้เนี่ย

อ้าวสะบัดต่อไปไม่ต้องอายแล้วจ้า
ส่วนคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ย
ทางเราก็ยินดีด้วยนะครับ
เหมือนคุณจะได้ลูกสาวสายแดนส์นะครับ

เป็นพนักงานขายของร้านสะดวกซื้อ

จนมีพฤติกรรมแบบนี้นี่แหละครับ
ถึงไม่ได้ไม่ไปทุกสิ่ง แม่
แอบมาเต้นโยกย้ายสะบัดเต็มเหนียวแบบนี้เนี่ย
เรียกว่าเต้นไม่แคร์กล้องวงจรปิดหลังร้านเลยนะครับเนี่ย
ไปต่อกันอีกที่กับงานลงแขกดำนา

มาเต็มมาแบบนี่มาดำนาเหรอเนี่ย
แค่ชุดยังแปลกไม่พอ

คอยยกย้ายเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังดำนาด้วยนะครับ

แล้วมาโยกกับแก๊งพี่เขาซะจริง
ริงๆ
แรงเต็มคณาสะเทือนพระสุธาขนาดนี้เนี่ย
ข้าวคงงอกงามอร่อยเต็มคำอย่างแน่นอนแม่
แลมแลมเลย